ทีนี้ทนายโนบิถ้าเกิดฟังอย่างนี้เนี่ย
วันนั้นถ้าเกิดตำรวจจะตาม ตามคนที่ครอบครองรถตามชื่อ
ชื่อสุวรรณโปวังสาเอาละคนร้ายหนีไปแต่ว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มันชื่อเนี้ย
เขาก็น่าจะตามมาแล้วก็น่าจะมาเจอที่อายุทยาหรือเปล่า
เพราะว่าคุณสุวรรณเขาทำงานอยู่อายุทยาใช่ไหมไปตกปลาอยู่อะ

จริงผมสงสัยในการทำงานเนี่ย เยอะมาก
คำถามข้อที่หนึ่งคือ ถ้าหากมีการซุ่มนะครับ ซุ่มที่จะจับยาเนี่ย
แหล่งข่าวคุณต้องยืนยันตัวบุคคลที่ชัดมากนะครับ ว่าต้องเป็นใคร
ต่อมาเนี่ยพอทิ้งรถปุ๊บเนี่ย การที่จะจับใครสักคนหนึ่งเพียงเพราะว่าเขาเป็นผู้ครอบครองรถเนี่ย
ผมว่ามันยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอนะครับ
พอขึ้นสู่ศาลเนี่ยถ้าไม่ได้ตัวผู้กระทำความผิดในในที่เกิดเหตุ
ภาพถ่ายหรือภาพวงจรปิดชี้ชัดเนี่ย โอกาสยกสูงมาก
แล้วชุดจับกลุ่มเนี่ยจะรับผิดชอบไหวไหมนะครับ
ประเด็นนี้ถ้าหากว่ามันเจอแต่รถ คำถามคือยาบ้าเกือบสองแสนเมตร
มันต้องขยายผลการจับกลุ่ม ใช่ไหมฮะ อ่า
คุณต้องมีการส่งชุดสืบ ทางปฏิบัติต้องมีมีให้ชุดสืบเนี่ยไปติดตาม
ถ้าคุณค้นทะเบียนราชเขาเรียบร้อยแล้วคุณต้องรู้ว่าทะเบียนราชเขาอยู่ที่ไหน
เมื่อไปถึงไม่เจอ ก็ต้องสอบถามคนที่อยู่แถวนั้นว่า
ไอ้คนนี้มันปกติมันอยู่ไหนเคยเจอหน้ามันไหมภูมิลำเนามันอยู่ไหนทำงานที่ไหน
คุณก็ประสานหรือคุณก็ส่งชุดสืบของคุณเนี่ยหรือประสานชุดจับกลุ่มหรือปปศในพื้นที่นั้น
ไปตามดูว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไงนะครับ
ถ้าหากคุณไปดูจริงเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขามีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนนะ
หรือถ้าเกิดคุณยังสงสัยอยู่ยังตอบคำถามไม่ได้
คุณก็เชิญสุวรรณเนี่ยออกหมายเรียก
หรือจะเชิญตัวมาก็ได้มาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
เนี่ยต้องสแกนลายนิ้วมือหนึ่งถึงสิบเนี่ยสแกนลายนิ้วมือทุกวันครับ แล้ววันที่ห้าพาเมียไปฉลอง
วันเกิดวันที่หกไปวันเกิดเพื่อน วันที่เจ็ดอย่างที่ ใช่
คุยกัน วันที่แปดเป็นนิ่วไปตรวจนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะ ที่โรงพยาบาล ค่ะ แล้ววันที่แปดขออนุญาตนะฮะอันนี้คืออันนี้คือเอกสารที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยนะครับให้มานะครับ
เป็นเอกสารประวัติการรักษานะครับซึ่งขออนุญาตฮะนี่วันที่เก้าเนี่ยวันที่เก้าวันที่เก้า วันที่แปดมีนาเนี่ยฮะ
คุณให้โอกาสลุงสุวรรณเนี่ยไปชี้แจง ออกหมายหรือเชิญเขาไปให้ให้ให้ข้อมูลเนี่ย
เขาจะมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปยืนยันถิ่นที่อยู่ของเขาคือมีพยานบุคคล

แล้วมียาบ้าอยู่เกือบสองแสนเมตร ผู้ต้องหาวิ่งหายไป ครับ ใช่
มันเหมือนกับมันมันหยุดไปแค่นั้น

แล้วแล้วมาออกหมายจับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

ถ้าคุณไปหาตั้งแต่วันนั้นคุณก็จะรู้เนี่ย
เหมือนกับไทม์ไลน์ที่ลูกกับเมียเขาบอกใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือเอาง่ายๆคุณเป็นชุดจับกลุ่มในจังหวัดเนี่ย
ในในพื้นที่เนี่ย คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วอะว่า
ไอ้รถคันนี้ใครใช้ บ้านนี้มันอยู่ตรงไหน อะ ผมขออนุญาต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง